ไร้สำนึกจอยอยซิ่งฝ่าทางม้าลายหวิดชนคน
ไอ้กฎหมายใหม่เนี่ยเขาปรับจากเดิมพันหนึ่งเป็นสี่พันแล้วนะ
เขาเลยถามว่าคลิปนี้พฤติการนี้ค่ะ
ท้าทายกฎหมายใหม่หรือเปล่า
ไฟแดงยัง ธงแดงยัง ไฟแดงแล้ว ไม่ใช่แค่ไฟแดงธงแดงแล้วและพื้นทาง
ใช่ เออ ตาบอดสีมั้ง
คือเขาก็ข้ามกันเป็นแถวเป็นแนวรอให้ไฟแดงขึ้นแล้วรอให้ ทงแดงตีแล้วปรากฏว่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ก็ไม่หยุด แทรกแทรกแถวกันเห็นเลยแถวอะไรอะแถวคนข้ามถนนนะครับ
เอามาโพสต์ไว้เหตุการณ์นี้อยู่ตรงทางม้าลายบนถนนศรีอยุธยาหน้าวัดเบน
จับภาพมอเตอร์ไซคันนี้ แทรกอะแทรกโอ้โหแทรกแถวแทรกแถวคนข้ามถนนนะครับ
มีคนมาเม้นบอกอยากลองกฎหมายใหม่มั้งนะฮะคุณผู้ชมครับ
กฎหมายจราจรใหม่เนี่ยเพื่อบังคับใช้เมื่อห้ากันยายนที่ผ่านมา
ถ้าไม่หยุดรถให้คนข้ามทางมาลายจะปรับสูงสุดไม่เกิน สี่พัน บาท
จากเดิมไม่เกิน หนึ่งพัน บาทครับ แล้วยังมีโอกาสนะใครที่แจ้งเบาะแสนะ ครับ
ถ้าสมมุติท่านส่งคลิปไปในโครงการอาสาตาจราจรแล้วท่านได้รางวัลที่หนึ่ง
ครับคลิปท่านได้รางวัลที่หนึ่งจะได้สองหมื่นบาท
อย่างนี้เจ้าของกล้องหน้ารถนี้ก็มีโอกาสดิ เออ มีโอกาสถ้าคลิปของท่าน
มันเป็นการแฉพฤติการของคนที่ไม่เคารพกฎจราจรแล้วถูกใจกรรมการของเขา
กรรมการของเขาเนี่ยมีใครบ้างอะศูนย์โซเชียลมีเดียสพกตร.
เพจอาสาจราจรมูลนิธิเมาไม่ขับเพจจสร้อยหรือว่าเพจสวพเก้าสิบ
คือถ้าถูกใจเขารางวัลที่หนึ่งคุณได้สองหมื่นบาท
ดีเหมือนกันนะแบบนี้ก็คือทุกคนจะได้เป็นหูเป็นตากันไง
กันดูเลยว่าทางมาลายไหนมอเตอร์ไซค์มาหรือรถเก๋งมาแล้วไม่หยุดให้เนี่ย

ใช่ค่ะคือพอเห็นแล้วมันก็เลยพูดไม่ออกเลยไง
ต้องทำวิธีไหนคุณผู้ชมลองช่วยพวกเราคิดสิคะ
ถ้าสมมุติเกิดว่าไฟแดงก่อนแล้วทงแดงก็มาแล้ว
พื้นถนนทางม้าลายเป็นสีแดงก็มาแล้วยังไม่จอดอีกจะให้ทำยังไงดี
แล้วในอโศกไม่รู้คุณผู้ชมเคยผ่านไหม

เรื่องราวแบบนี้บนท้องถนนจริงมันก็มีแบบทุกวันจริง